ต่อเนื่องเลยนะคะกับเหตุแผ่นดินไหวที่อิตาลีช่วงเช้ามืดตามเวลาท้องถิ่นนะคะ
สำหรับตอนนี้เรื่องของการช่วยเหลือประชาชนที่ยังคงติดอยู่ใต้ซากปรักหักพัง
เป็นไปด้วยความยากลำบากนะคะเพราะว่าตอนนี้หลายเมืองเองก็ยังคงถูกตัดขาดจากโลกภายนอกค่ะ
ขณะที่ยอดผู้เสียชีวิตตอนนี้พุ่งขึ้นเป็นกว่าสี่สิบคนแล้วค่ะขณะนี้นะคะ
คุณผู้ชมค่ะยอดผู้เสียชีวิตจากเหตุแผ่นดินไหวขนาด หกจุดสอง ในอิตาลี
เมื่อช่วงเช้ามืดของวันนี้เพิ่มขึ้นเป็นกว่า สี่สิบ คนแล้วค่ะ ซึ่งแผ่นดินไหวครั้งนี้นะคะ
มีศูนย์กลางลึกลงไปใต้ดินประมาณ สิบ กิโลเมตร ทางตอนใต้ของเมืองเปรูจา
ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนกลางของอิตาลีแล้วก็แรงสั่นสะเทือนจากเหตุแผ่นดินไหว
ก็สามารถรับรู้ได้ถึงกรุงโรมค่ะ โดยหลังจากนั้น
อีกหลายแห่งที่ใช้สัญจรเข้าออกจากเมืองก็ได้รับความเสียหายอย่างหนัก
โรงพยาบาลพังถล่มลงมาประชาชนต่างไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้
รวมทั้งยังมีรายงานเหตุแก๊สรั่วอีกด้วยค่ะ
ส่วนที่เมืองอาคุโมลีนะคะอาคารบ้านเรือนต่าง
ได้รับความเสียหายอย่างหนักเช่นเดียวกัน
ซึ่งนายกเทศมนตรีเมืองอาคุโมรีบอกว่า
ขณะนี้มีประชาชนอย่างน้อยๆเนี่ย สองพันห้าร้อย คนที่ต้องกลายเป็นคนไร้บ้าน
เช่นเดียวกับเมืองอากวาต้าเดลตรอนโตนะคะ
ที่ตอนนี้ยังมีผู้คนจำนวนมากติดอยู่ภายใต้ซากปรักหักพัง
โดยทางการต้องเร่งส่งกำลังทหารพร้อมรถถังและเฮลิคอปเตอร์
เข้าช่วยเหลือแล้วก็ทำการอบพยพประชาชนออกมาจากพื้นที่ค่ะ
คุณผู้ชมครับนอกจากนี้นะครับในขณะที่นักวิเคราะห์เนี่ยก็เชื่อว่า
สาเหตุที่ทำให้แผ่นดินไหวในอิตาลีครั้งนี้รุนแรงและสร้างความเสียหายอย่างมาก
เนื่องมาจากว่าแผ่นดินไหวในครั้งนี้เกิดจากการเคลื่อนเข้าหากันของแผ่นเปลือกโลกยูเรเซีย
ที่รองรับทวีปยุโรปและแผ่นเปลือกโลกแอฟริกา
โดยพลังงานที่เกิดจากการเสียดสีและปะทะกันระหว่างแผ่นเปลือกโลกทั้งสองแผ่น
ไม่สามารถกระจายตัวออกสู่ด้านข้างได้นะครับ
นั่นเลยทำให้เกิดการปล่อยคลื่นกระแทกของพลังงานขึ้นสู่ด้านบน
ส่งผลให้พื้นที่ใกล้เคียงกันกับจุดศูนย์กลางของแผ่นดินไหว
เป็นบริเวณที่ได้รับความเสียหายรุนแรงที่สุดครับ
คุณผู้ชมคะในรอบร้อยปีที่ผ่านมาได้เกิดเหตุแผ่นดินไหวหลายครั้งในอิตาลีค่ะ
ครั้งที่สูญเสียมากที่สุดคือแผ่นดินไหวทางภาคกลางในปี สองพัน
มีผู้เสียชีวิตกว่า สามหมื่นสองพัน คน
และย้อนไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เพิ่งเกิดเหตุแผ่นดินไหวแถบเมืองอับรุโซทางตะวันออกของกรุงโรมมีคนเสียชีวิตกว่า สามร้อย คนนะคะ
ส่วนแผ่นดินไหวรุนแรงครั้งล่าสุดของอิตาลี คือเหตุแผ่นดินไหวสองระลอกห่างกันเพียง เก้า วัน
เมื่อ สี่ ปีที่แล้วเกิดขึ้นที่เมืองโมเดนาทางตอนเหนือของอิตาลี
มีผู้เสียชีวิตรวมเกือบ สามสิบ คน บาดเจ็บกว่า สามร้อยห้าสิบ คนค่ะ